คุณผู้ชมคะมาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองหน่อยนะคะ
วันนี้พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้พูดถึงการชุมนุมของกลุ่มราศดรนะคะ
ที่จะมีการชุมนุมกันในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าคาดว่าจะมีผู้ชุมนุมสองฝ่าย
เผชิญหน้ากันก็จะพยายามไม่ให้มีการปะทะกัน
สั่งให้ตำรวจบันทึกภาพทุกเหตุการณ์

ส่วนกรณีหนังสือของเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ให้ระวังการระดมมวลชนจากต่างจังหวัดมาร่วมชุมนุม
นายกรัฐมนตรีบอกว่าในเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องสั่งการอะไรค่ะ
เพราะว่าทุกหน่วยงานต้องมีการประเมินสถานการณ์ด้านความมั่นคง
เพื่อหาแผนป้องกันไม่ใช่จะไปประเมิน
เพื่อนายกรัฐมนตรีหรือเพื่อใคร
แต่ทุกอย่างก็เพื่อบ้านเมืองและความสงบของประเทศนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ปะทะกันนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ก็มองว่าบางครั้งเหมือนเป็นความตั้งใจซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยค่ะ
ฝากไทยรัฐทีวีถามถามว่า ผู้แก่นำราษฎรเนี่ยทำไมถึงต้องเข้าไปที่สำนักทรัพย์สินผลักถามเข้าไปแล้วกันผมไม่ตอบอะ เรื่องจะปฏิวัติเรื่องกฎอัยการศึก
มีอืมมีใครประกาศ
ได้บ้างไหมตรงเนี้ยมีไหมหรือใครจะประกาศนี้ได้ใน
ก็ชอบจะหาเรื่องให้ ระดมคนมากันอยู่นั่นแหละ
ทางตำรวจก็เตรียมกำลังดูแลความสงบเรียบร้อย
เก้ากองร้อย สามผลัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
กองร้อยควบคุมฝูงชนหญิงอีกหนึ่งกองร้อยนะคะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้นำลวดหนามมาวางขึง
บนแนวรั้วสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ก็โดยรอบเลยนะคะทางด้านถนนพิศนุโลก
ถนนราชศรีมาถนนลูกหลวง
แล้วก็มีป้ายข้อความเขตพระราชฐานนะคะ
ติดตั้งเอาไว้ด้านหน้าริมถนนพิศนุโลก

มีกลุ่มบุคคลที่ใช้ชื่อว่าคณะแผ่นดินสยาม
นำโดยนายบัญชาปานิวัฒน์และนายสุเมธ
ตระกูลวุ่นหนูได้ออกแถลงการ
ขอเชิญรวมพลังประสบกรณิกรสยาม
ถวายความจงรักภักดีสถาบัน
รวมพลังพร้อมกันพรุ่งนี้สิบห้านาฬิกา
บริเวณใกล้สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์

ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้มีกลุ่มที่รักสถาบันหลายกลุ่มประกาศว่าจะเข้าร่วมค่ะ
ตอนนี้เตรียมทีมงานเอาไว้สำหรับดูแลความปลอดภัยของทุกฝ่าย
ทะกันหรือเปล่าก็ยืนยันว่าไม่มีแน่นอน

ถ้าการชุมนุมของกลุ่มราศดรยังคิดว่าตัวเองเป็นคนไทย
เหมือนกับกลุ่มพวกเราอะนะคะหมายถึงกลุ่มคณะแผ่นดินสยามเนี่ยนะ
เขามองว่าก็น่าจะยอมถอยต้องไม่เกิดการปะทะให้เสียเลือดเนื้อ
กลุ่มคณะแผ่นดินสยามก็ถือโปสเตอร์ประกาศว่า
เป็นบ้านพ่อบ้านแม่ขอไม่ให้พวกคุณเข้าไปใกล้
แต่ถ้าไม่ยินยอมเราจะล้มลงนอนให้พวกคุณเหยียบผ่านไป
โดยไม่สู้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มรัศดรนะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาได้โพสต์ข้อความบอกว่า
พฤศจิกายนต่อสู้อย่างสันติวิธีนี่นะฮะ
แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเอาของที่น่ารักที่สุดมาที่ม็อบด้วยนะครับ
โดยบอกว่าอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างที่เขาติดแฮชแท็กนะครับ
บอกว่ากลิ่นรัฐประหารแรงขึ้นทุกวัน
แล้วก็ลงภาพตุ๊กตาไดโนเสาร์หลากหลายรูปแบบนะฮะ
รวมถึงตุ๊กตาเป็ดด้วยนะครับเหมือนกับว่าจะให้เอามาหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับ
ส่วนควันหลงจากการฉีดน้ำเพื่อสกัดการชุมนุมของกลุ่ม รัศด ร Bye bye.
ที่แยกเกียรติกาย สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ
นี่คือภาพที่นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์
ได้พาผู้บาดเจ็บจากเหตุสลายการชุมนุมในวันนั้นนะครับ
แล้วก็เอามาชี้แจงถึงผลกระทบจากการโดนฉีดน้ำผสมสารเคมีโดยบอกว่า
บางคนโดนน้ำแล้วเป็นแผลผู้พองสาหัสเหมือนกับถูกไฟไหม้
หลังจากนี้คงต้องอาศัยอำนาจของสอสอพักเพื่อไทย

แล้วผลักดันเข้าสู่คณะกรรมธิการเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหา
นายคริส โปรนันนักกฎหมายอดีตผู้สมัครสสกทมพรรคอนาคตใหม่วันนี้พาสามผู้ชุมนุม
ที่ได้รับผลกระทบจากการฉีดน้ำที่แถวแยกเกียรติกายแล้วก็หน้ารัฐสภานะครับ
ไปแจ้งความกับภูมิกับการสอนอบังโพ
โดยบอกว่าก่อนหน้านี้ได้นำน้ำเคมีที่ถูกฉีดนำตัวอย่างน้ำไปให้อาจารย์ออสดรวิราชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมเกษตรช่วยตรวจสอบ
พบสารเคมีในน้ำเนี่ยห้าตัวนะฮะเป็นสารละลายที่เหลือเป็นแก๊สน้ำตาลทั้งหมดสี่ตัว
จนร่างกายผู้ชุมนุมเกิดแผลผู้พองเนื้อหลุดลอกจึงมาแจ้งความเอาผิดกับเจ้าหน้าที่
ฐานทำร้ายร่างกายโดยหากรู้ว่าสารเคมีนี้มีอันตรายแต่ว่ายังใช้เนี่ยก็ถือว่าเข้าข่ายประพฤติมิชอบ
ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ก็เป็นความเป็นความเคลื่อนไหวนะฮะเกี่ยวกับการชุมนุมในช่วงเวลานี้นะครับ ค่ะ